บายใจกันไปคุณผู้ชมค่ะมาข่าวนี้กันต่อดีกว่านะ

ติดมาจากข่าวเมื่อกี้
นักร้องหนุ่มลูกทุ่งหมอลำค่ะพี่ต้อยหมวกแดงนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตบอกว่าอยากขอหมอลำ
บอกว่าอยากขอหมอลำ ไม่รู้หมอลำละคลำ
แบบไหนแบบนี้เลยแบบที่คุณขวัญร้องเลยนะฮะเพลงฮิตเพลงดังคุณผู้ชมจำกันได้ไหม
อังกฤษนะตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมา
อันนี้มันเดือนอะไรแล้วพี่ไปอยู่ไหน มาทำไมมากลับ ช้าจังเออหลายคนบอกทำไมพี่กลับช้าจังนะฮะเออระหว่างที่แสดงคอนเสิร์ตอยู่อังกฤษเนี่ยมีทยอยส่งคลิปการแสดงมาฝากบันเทิงไทยรัฐกันตลอดเลยแต่พอเดินยังไม่ษา หกเดือน แล้วว่าเออ ยังไม่
กลับมาถึงไทยนะเราก็ขออัปเดตหน่อยว่าพี่หายไปไหนพี่ไปนานไปหรือเปล่า
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้บอกกับเราว่าดีใจแล้วก็มีความสุขมาก

คอนเสิร์ตเห็นรอยยิ้มพี่น้องชาวไทยที่นั่นนะฮะ
คือเดิมทีอย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนจะไปทัวร์คอนเสิร์ตไปสี่เดือน
แต่ไปไปมามาที่ต้องอยู่หกเดือนเนี่ยไม่ใช่อะไรเออ
ไม่ใช่ไม่คิดถึงเมืองไทยนะคิดถึงแต่ว่าติดโควิดอยู่นู่น
ก็เลยอยู่นานไปหน่อยคุณผู้ชมค่ะซีซั่นนี้พี่ไม่รอดนะคะ
ติดโควิดไปเรียบร้อยเลยแต่ก็โชคดีที่อาการไม่หนัก
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ต้อยหมวกแดงกันหน่อยจ้า
ที่อังกฤษแล้วติดโควิด อ่า โอไมครอนนี่แหละมั้งคิดว่านะ แล้วพี่ต้าก็อยู่นั้นก็ติดด้วยทีเนี้ยก็ไม่รอดพี่ก็ติด ติดแต่ว่าพี่ ไม่ได้ อ๋อ อืม

อ่าอาวเป็นว่ากลับมาแล้วแฟนหายคิดถึงแน่นอนนะคะ